คุณผู้ชมครับจริงวันจันนี้นะ
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันเนี่ย
ท่านเชิญนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มาเข้าพบนะฮะอยากจะทราบรายละเอียดของการดำเนินคดี
ปรากฏว่าไม่มีใครว่างเลยครับ

คราวนี้คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา

ที่จะรับตรวจสอบคดีคุณแตงโมเสียชีวิต
วางกรอบระยะเวลาไว้เดือนหนึ่ง
เดี๋ยวจะเชิญชุดสืบสวนในคดีเนี่ย

และคราวนี้ภายในวันจันทร์หน้านะครับ
ประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชนเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา
เปิดเผยภายหลังการประชุมกรรมธิการนัดแรก
เพื่อพิจารณาการไปร่วมตรวจสอบ
การทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
จากนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของคุณแม่พนิดานะครับหรือว่าคุณแม่คุณแตงโมมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรม ที่ประชุมมีมติเห็นตรงกันว่ากรรมาธิการนะครับสามารถสืบสวนกรณีดังกล่าวได้
เพราะเป็นเรื่องสิทธิมนุษยชน
แต่ยังไม่ได้ตั้งปมหรือประเด็นสงสัยใดเป็นพิเศษ

ก็คือผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรี
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวน

มาชี้แจงรายละเอียดการทำคดีนี้
ส่วนกลุ่มที่สองนะครับจะเชิญ
สำนักงานนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แพทย์ที่นะฮะชนสูตรศพคุณแตงโม
แล้วก็พิสูจน์หลักฐานที่เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็บนเรือมาสักถามข้อสงสัย

ในการพิจารณาทั้งหมดสี่สัปดาห์ประชุมทุกวันจันทร์ครับ

ชี้แจงต่อคณะกรรมธิการก่อนได้
โดยไม่จำเป็นต้องรอให้สำนวนเสร็จ นะครับ
กรรมธิการอยากสอบถาม ประเด็นบางประการ
เพื่อให้การ ทำสำนวนหรือการสอบสวนตรงไปตรงมา

อย่างที่สังคม ตั้งคำถามหรือไปกันใหญ่นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะต้องมาพูดคุย
ในเรื่องแนวทางการสอบสวนโดยไม่ไปแทรกแซงนะครับ

อีกสองวันแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน
สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมธิการ

จะไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจฮะ
จะไปขอดูผลชนสูตรรอบแรก
ตอบคำถามต่างได้หมดหรือไม่

คดีนี้ถือว่าแปลกตั้งแต่ต้นท่านบอกนะฮะ
เพราะไม่เก็บหลักฐานของคนห้าคนบนเรือทันที

ขัดกับหลักนิติวิทยาศาสตร์ครับ

เป็นเรื่องของกระทรวงยุติธรรมและสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพราะว่าตามกฎหมายไม่ได้อยู่ในฐานะที่ทำได้แล้ว
ซึ่งข้อแนะนำคือการตรวจกระดูกฮะ
ตรวจกระดูกบริเวณที่วัตถุมันไปโดน
สามารถนำท่อนกระดูกนั้นไปตรวจด้วยกล้องฮะ
กล้องนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถพิเศษครับ
ปั๊บมันเปรียบเทียบกับโลหะหรือใบพัดรวมทั้งแก้วหรือขวดวายได้เลยฮะ
ว่าประชาชนทุกคนมีอำนาจค่ะ เมื่อมันเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้น เพียงแต่ว่าเราจะเข้าไปในตอนไหน เราทุกคนก็ต้องทำให้มันเกิด
สิ่งที่มันกระจ่างที่สุด มีมีอยู่แล้วค่ะคือใครจะบอกไม่มีอำนาจไม่มีไม่มีทางมีต้องบอกว่ามีหน้าที่กันแล้วกันค่ะความต้องการของญาติคือให้อาจารย์
เข้าไปร่วมอยู่ด้วย ถ้าสถาบันนิติเวชบอก
ว่าไม่ได้แค่แถลงก็ก็แล้วแต่ญาติว่ายังไงสิ่งที่จะตอบได้ว่าความจริงคืออะไรคือภาพค่ะ
ส่วนกรณีที่ผลชนสูตรจากหน่วยงานภายนอกระบุว่า
บาดแผลที่ขาของคุณตังโมเกิดก่อนการเสียชีวิต
คือท่านบอกจริงคดีนี้ไม่ยากนะท่านบอกไม่ยากเลย
อยู่ที่ว่าได้รวบรวมพยาหลักฐานครบถ้วนถูกต้องทันเวลาหรือไม่
แล้วการจะบอกว่าแผลที่เกิดก่อนหรือตกน้ำเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่ศพแต่อยู่ที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือนิติวิทยาศาสตร์เรือและคนทั้งห้าคน
คุณหมอบอกว่าแผลจะตอบได้เลยว่าเกิดขึ้นก่อนตกน้ำหรือในน้ำ
โดยสาธิตได้เห็นนะครับคือการจำลองด้วยเรือ
ว่าเรือที่มีความเร็วเวลาคุณแตงโมตกไปท้ายเรือแบบที่ว่ากัน
ท่านตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้ก่อนเลยครับ
ส่วนเรื่องของการอายัดศพเนี่ยนะคะในทางหนังสือก็ได้มีการทำไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้นะคะโดยวันนี้มีการเปิดเผยโดยว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการยุติธรรมซึ่งก็ได้เปิดเผยบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้หลังจากจบพิธีอาลัยคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะคะทนายกฤษณะทนายความของคุณแม่คุณแตงโม
ก็ไปหา คุณว่าที่ร้อยตรีธนกฤษที่บ้านไปที่บ้านเลยนะคะไปยื่นหนังสือ
ขอให้ชนะสูตรศพเป็นครั้งที่สองเพื่อที่จะได้ตอบข้อสงสัยที่ญาติผู้เสียชีวิต
ยังติดใจในหลายประเด็นและเช้าวันนี้ก็ได้นำเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งก็ได้กำชับให้ตนดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ส่งหนังสือไปที่ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาประเด็นตามที่ครอบครัวร้องขอว่าให้พิสูจน์ซ้ำในประเด็นไหนบ้าง
ซึ่งขั้นตอนต่อไปนะคะขั้นตอนต่อไปก็จะเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
จากโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
อย่างน้อยสามคนนะคะมาร่วมผ่าชนสูตรศพด้วย
แล้วก็จะประสานสถาบันนิติวินิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจที่ผ่าชนสูตรครั้งแรก
รวมทั้งแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ทนายกฤษณะแจ้งว่าญาติสงสัยหลายประเด็นเกี่ยวกับบาดแผลนะคะของคุณแตงโม
ก็ให้ไปจดข้อสงสัยทำเป็นบันทึกแล้วให้แพทย์ตรวจตามที่ญาติร้องขอก่อน
รวมทั้งจะเชิญแพทย์จากสถาบันนิติเวชมาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ที่จะได้มีข้อมูลเพิ่มเติมทั้งเรื่องอวัยวะภายในน้ำในลูกตา
เลือดปัสสาวะที่ยังเหลือหรือเนื้อเยื่อต่าง
โดยสถาบันนิติวิทยาศาสตร์จะดำเนินการดูประเด็นของศาล
สารปนเปื้อนในร่างกายนะคะส่วนประเด็นบาดแผล
ก็สามารถตรวจได้ว่าเกิดก่อนหรือหลังจากเสียชีวิต
จะเจาะลึกเรื่องกระดูกว่ามีร่องรอยอย่างไรหรือไม่นะคะ
นายแพทย์สารวุฒิสุจริตธรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนิติเวช
ศกสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เปิดเผยบอกว่า
กระบวนการชนสูตรศพซ้ำเนี่ยจะมีสิ่งที่ทราบได้เลยหลังจากการผ่า
และสิ่งที่ต้องส่งตรวจเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นชิ้นเนื้อ
ซึ่งก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งอันนี้ก็จะเร่งให้แล้วเสร็จ
ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี่แหละนะคะ
ข้อมูลทั้งหมดจากจุดเกิดเหตุภาพจากสถาบันนิติเวช
ผลการชนสูตรครั้งแรกรวมถึงการผ่าชนะสูตรครั้งที่๒
ทุกอย่างจะนำมาเปรียบเทียบวิเคราะห์ทั้งหมด
ซึ่งก็คาดว่าสามารถพิสูจน์ได้หากนำทุกอย่างมาวิเคราะห์ร่วมกันค่ะ กระบวนการชันสูตรศพซ้ำนะครับก็คือจะมีตั้งแต่สิ่งที่เราสามารถทราบได้เลยหลังจากการผ่านะครับเช่นการบาดเจ็บต่างๆหรือหากเราต้องมีการส่งตรวจเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อหรือเพื่อการตรวจสารพิษอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะในการส่งเข้าตรวจในห้อง
การก็อย่างที่ท่านได้เรียนเราจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดให้อยู่ในระยะเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ครับข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะตั้งแต่จุดเกิดเหตุนะครับรูปภาพทั้งหมด
ข้อมูลนะครับภาพถ่ายจากสถาบันนิติเวชวิทยารวมถึง
อาจจะรวมถึงผลการผ่าชนสูตรครั้งแรกนะครับ
แล้วก็มาถึงผลการผ่าชนสูตรครั้งที่สอง
ทุกอย่างจะต้องถูกนำมาประมวลผลทั้งหมดนะครับ
มีการเปรียบเทียบนะครับวิเคราะห์
เพราะฉะนั้นผมคาดว่าคำตอบทุกอย่างที่มีประเด็น
สามารถตอบได้ถ้าทุกอย่าง มากางอยู่บนโต๊ะเดียวกันครับ
คือถ้าฟังอย่างนี้แล้วก็มองเห็นภาพนะ
ณัฐพงศ์ว่าคำตอบหรือข้อสงสัยที่มันคาใจหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะถูกคลี่คลายลงไปทีละเปลาะทีละเปลาะเอามาวางรวมกันหมดเลย แล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันนะคะ กรอบเวลา สามสิบ วัน
เป็นเพียงการตั้งไว้เบื้องต้นซึ่งเขาก็บอกว่าจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้